คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงที่สอนอทองหล่อ
คือวันนี้บิ๊กโจ๊กไปที่สอนอทองหล่อจะไปแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของนายทุนจีน
ที่มาทำธุรกิจผิดกฎหมายในบ้านเรา คุณชูมิตรชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ก็ไปด้วย ครับ
จะเอาหลักฐานไปให้เพิ่ม คุณชูวิทย์ไปอ้าวคุณสันทนะไปด้วย อืม เอ้า
คุณชูวิทย์เจอกับคุณสันทนะแล้วบรรยากาศมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ ของผมขึ้นเป็นเหมือนกันนะ
แล้วของแรงด้วย คือผมทำหน้าที่ของผมผมเป็นพลเมืองดี
ผมมาแจ้งเรื่องทุนจีนไม่ได้เกี่ยวกับอะไรไอ้สันขวานนี่เลย
มันไปเดือดร้อนอะไรผมไม่ได้เอ่ยชื่อมันสักคำ
ไอ้ทุนจีนห้าคนไอ้ห้ากลุ่มนี้เป็นพ่อมันเหรอผมก็ไม่รู้
เอาว่าไง เอาว่าไงได้นะดีกว่าฮะ มึงแน่นะใช่ปะ ว่าไง ฮะ ว่าไง กันไว้กันไว้ อย่า
โอ้โหคุณผู้ชม นี่ มันเป็นอย่างนี้บรรยากาศมัน

ต้องต้องกันออกเลยค่ะต้องแบบ

คอยดันคุณชูวิทย์ออกไปเลย

แน่นะเหรอตอนนี้มึงแน่ใช่ไหมมึงเป็นนายมันเอากูไหม

ไอ้มึงมานี่ดีกว่าเฮ้ยมา
ไอ้สันมามึงอยากจะบ้าไม่ใช่เหรอ
มานี่มานี่มานี่

ใจเย็นๆ

ช่วงท้ายคือถอดแบบพร้อมลุย
คือเอาจริงเราเจอคุณชูวิทย์บ่อยที่ไทยรัฐทีวีเนาะ

ไม่เคยเห็นอารมณ์ขึ้นแบบนี้แบบ
คือเมื่อวันเสาร์ที่คุณสันทนาเขาบุกไปที่โรงแรมคุณชูวิทย์
ก็ยังไม่ได้ถึงขั้น เด็ดเผ็ดร้อน ขนาดนี้นะ ไม่อารมณ์อย่าง นี้
ไม่ใช่ขนาดนี้โอ้ย
แต่วันนี้เนี่ยโอ้โหอันนี้นี่ดึงไทยออกเลย

แต่นักข่าวก็ช่วยกันนะคะช่วยกันช่วยห้ามนะคะ
นี่แอบมองอยู่ตรงนี้คุณสันทนะ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บิ๊กโจ๊กไปที่สอนอทองหล่อ
คือจะมีการแถลงความคืบหน้าคดีเกี่ยวกับนายทุนจีนทำธุรกิจผิดกฎหมายในบ้านเรา
ตำรวจเปิดปฏิบัติการตรวจค้น สิบห้า จังหวัด ยี่สิบหก จุด
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเอาหลักฐานเพิ่มไปมอบให้กับบิ๊กโจ๊ก
บอกว่าเดี๋ยวจะเปิดข้อมูลสำคัญนะเกี่ยวกับนักธุรกิจชื่อดังห้าคนที่เป็นในทุนจีน
ระหว่างที่คุณชูวิทย์รอพบบิ๊กโจ๊ก
คุณสันทนประยูณรัฐ ไปที่สอนอทองหล่อ
คุณผู้ชมตำรวจต้องกันคุณสันทนะไว้ที่หน้าห้อง
ที่บอกว่าแอบมองอยู่ด้านหน้าแบบนี้เนี่ย
กันเอาไว้แต่เอาหน้าแนบเลยนะ เห็นไหมหน้าแนบเลยนะ
ซึ่งคุณผู้ชมต้องลองฟังดีๆจริงๆแล้วคุณสันทนะก็ตะโกนออกมาเป็นระยะระยะ

เพราะนายสันทนะเนี่ย ได้เข้าไป

เพราะนายสันทนะ ได้ เข้าไป ได้ยินไหมพี่อุ๋ย ตะโกน จริงๆ

โจ๊กท่านมองเลยยังไง

คุณชูวิทย์จะมายื่นเหล็กสารหลักฐาน

คือมิวไม่แน่ใจว่าอยากจะอะไร
คือก่อนหน้านี้คุณสันทนาก็มีประเด็นพิพาทกับคุณชูวิทย์
พี่อุ๋ยเคยเล่าไปแล้วเนอะแล้วก็พี่อุ๋ยก็เชิญคุณสัน
มาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิไปแล้ว

คุณชูวิทย์แกทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีคนนึงแค่นั้นเอง

คุณสันทนาเนี่ยแหมไปแจ้งตำรวจสอนอทองหล่อ
ให้มาตรวจสอบสถานบันเทิงในโรงแรมของแก

อยากจะปิดปากแกเรื่องที่มาเปิดเผย

ก็วิวาทะกันไปวิวาทะกันมาอยู่เนี่ยฮะวันนี้ จน
จนมันมีภาพแบบนี้ออกมาค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงคุณชูวิทย์ดูหน่อย
กลุ่มห้าทุนจีนเนี่ย ผม โดยรองทั้งสองท่าน
ยืนอยู่ตรงนี้ผมเป็นพลเมืองดี

ก็ตำรวจเอาไปขยายผลจับมีหลักฐานมากมาย
ก่อนหน้านี้ข้อมูลที่เปิดเนี่ยมีชื่อของคุณสันทนาไหมคะ

มันคนจีนมันมันจีนหรือเปล่าล่ะมันไม่ได้เป็นจีนเนี่ย
มันเป็นจีนที่ไหนผมพูดถึงคนจีน

ด้านคุณสันทนาค่ะก็บอกว่า
ถ้าพบว่าการให้ข้อมูลของคุณชูวิทย์
มันมีตรงไหนพาดพิงคุณสันทนะ
คุณสันทนะจะฟ้องกลับทันที
โปรดติดตามตอนต่อไป
แต่การที่คุณจะมาพูดเนี่ยเฉียดไปเฉียดมาอะไรภาษาแบบของคุณ
มันไม่ใช่ผมก็ถ้าอยากจะพูดให้มันใช่
ก็พูดชื่อผมมาเลยแล้วเมื่อพูดแล้ว
มันก็จะมีการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ถ้าคุณพูดเรื่องจริงไม่คุณก็ไม่ผิด

คุณก็ต้องถูกดำเนินคดี
ยังไงดีล่ะคะ พี่อุ๋ย คือคุณสันท นาบอกว่าการ ที่คุณจะมาพูด เนี่ยเฉียดไปเฉียดมาอะไรภาษาแ
จะจับตาความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์อย่างใกล้ชิด
ผมจะจับตาดูคุณชูวิทย์อย่างใกล้ชิด
ถามว่าแล้วสาเหตุที่มาสอนอทองหล่อเพื่ออะไร
ที่เราตั้งคำถามเมื่อกี้เนอะอยากจะเจอคุณชูวิทย์เหรอ

ก็แค่มาตามความคืบหน้าทางคดี

คุณสันทนาเนี่ยแจ้งตำรวจสอนอทองหล่อไว้เรื่อง
สถานบันเทิงในโรงแรมคูณชูวิทย์ที่ซอยสุขุมวิท

เปิดเกินเวลากับมีการเสพยาเสพติด
แต่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วเขาไม่เจออะไร
มองกันตรงนี้ก่อนด้วยไง

โอ้โห

ดีนะวันนั้นไม่ได้มาคู่กันอะ
เดียวแล้วคุณชูวิทย์ไม่มา คือถ้าทั้งสองท่านมาพร้อมๆกันคุณเขมสอนก็ต้องมา มาช่วยผมอยู่ในสตูด้วยนะ เดี๋ยวห้ามกันไม่ทัน โอ้โห ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าแหมเคยรู้จัก
กันมาตั้งนมนานมาแล้วคุณสันทนะบอกคุณชูวิทย์บอกรู้จักอะไร
เคยรู้จักอะไรด้วย
เขาบอกมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมใช่ไหม
จากไฟล์หยุดโลกที่สอนอทองหล่อ

คือถ้าเกิดในความชุลมุนวุ่นวายเนี่ย
แล้วไปเห็น กลุ่มคนในที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
จะเห็นผู้ชายเสื้อสีเขียวอยู่คนหนึ่ง
นี่เห็นไหมฮะเสื้อเขียวแว๊บ
นั่นคือลูกชายของ นี่เห็นไหมฮะ

ลูกชายคุณชูวิทย์ก็จะไปเอาเรื่อง

อ่า ทั้งนักข่าวทั้งเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันกันนะฮะ

เมื่อกี้ถอดไทยไปแล้วใช่ไหมค่ะมีปลดกระดุมเสื้อด้วยนะฮะ
มีพูดประโยคฮิตนะคะกระทงไม่เอากระทืบดีกว่า

เขาอยู่ข้างหน้า เขาอยู่ข้างหน้า
เป็นสถานีตำรวจหรือเปล่าล่ะครับแล้วผมเป็นพลเมืองดีหรือเปล่า

เขาเป็นคนพูดเองเขาบอกว่าเขาสนิทเอง
แล้วเขาก็ยิงกระสุนเฉียวไปที่ธรรมนัฐ

ผมไม่ได้พูดเอ่ยชื่อธรรมนัฐเลยแม้แต่คำเดียว
ไม่ได้เอ่ยชื่อสันทนะเลยแม้แต่คำเดียว

เป็นหรือเปล่าล่ะก็ตำรวจไปจับมีหลักฐาน
แล้วเขาไปเดือดร้อนอะไรด้วยผมก็ยังไม่เข้าใจ
วันนี้น่าจะเป็นโอกาสได้คุยกัน

ต้องเคลียร์แล้วครับตอนนี้ไม่ต้องเคลียร์แล้ว

กระทงไม่ต้องแล้ว
เห็นว่าเก่งนักอะ จีบปากจีบคอพูด

อยากรู้นะก็ขอให้เก่งจริงเถอะ
นี่นี่ปลดกระดุมเลย
รุ่นใหญ่เขาไฟ่กันวันนี้
ตอนนี้คุณชูวิทย์ กลับออกไปจากสอนอทองหล่อแล้วนะฮะ
บิ๊กโจ๊กท่านก็ออกไปตั้งแต่ช่วงค่ำแล้ว
คุณสันทนะ คุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ยังอยู่ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม ไม่แน่ใจว่าเรื่องคดีไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่เอาเป็นว่าวันนี้เขาก็จัดกันเต็มคาราเบลเลย
ไม่รู้ว่าวันหน้าจะเจอกันอีกหรือเปล่า อ่า อืม ค่ะ